ล่าสุดดราม่าไปยันนั่นสวนทุเรียน

เดี๋ยวฟังตามดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

พี่นวัดแกทำเวทีมิสแกนใช่ไหม

ปรากฏว่าไปเจอของดีทุเรียนภูเขายาลา
ก็เลยใจดีแบบว่าจะส่งเสริมแบบว่า

เกษตรกรมีรายได้เพราะว่ามีช่วงหนึ่งทุเรียนราคาตก
ก็บอกติดต่อพี่นวัดมา

อะไรอย่างนี้แล้วก็ไปติดต่อเจ้าของสวนนู่นนั่นนี่

ปรากฏว่ามันเกิดดราม่าไงรู้ไหมคะ
ปรากฏว่าพอคนสั่งซื้อไปแล้วมันกินไม่ได้
ทุเรียนที่มาส่งคืออ่อนไปบ้างล่ะ

ก็เลยเกิดกันด่ากันใหญ่โตนะคะ
ทางด้านเจ้าของสวนแล้วเขาโพสต์คลิปบอกว่าพี่นวัดเนี่ยมาสร้างภาพเนี่ย
เออมันเวลาขนส่งทุเรียนมันต้องมีระยะเวลาไม่ใช่มาส่งไปได้เลย

ท้ายที่สุดแล้วพี่นวัดก็พูดตรงก็คือซวย
คือตัวเองก็ต้องเสียเงินค่าล่วงหน้าไปล้านหนึ่งเลยนะ

เพราะว่าคือแบบว่าเขาอะไรแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ
คนก็เข้ามาด่าเยอะแยะมากมายนะคะทางด้านเจ้าของทุเรียน
เขาก็โพสต์คลิปโอ้โหแชร์กันไปแชร์กันมา
สวนเขาก็เสียหายเหมือนกันเพราะว่าคนก็ด่าเหมือนกันว่า
ส่วนนี้ผลไม้ไม่มีคุณภาพว่าอย่างนั้นเถอะ
มีคลิปด้วยที่พี่นวัดเนี่ยเขาโพสต์คลิปที่เจ้าของสวนทุเรียนเนี่ย
เขาพูดนะคะไปฟังสักเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทุเรียนที่เราไปเข้าร่วมกับบริษัทของเขานะครับ
จากเดิมเราเป็นชาวสวน เราเป็นเจ้าของสวน
เอ๊ะทำไปทำมาอยู่ดีๆเฮ้ยกูเป็นลูกจ้างเหรอวะเนี่ย
โอ้ยน่า สงสารทำไมทำมาเป็นลูกจ้างเขาไปอีกนะอืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่นวัดก็ประกาศว่าไม่ขอยุ่งแล้วนะคะ

เพราะว่าตอนนี้สวยกันไปแล้วค่ะ
ว่าใครผิดใครถูกแต่ที่แน่คนสั่งทุเรียน
แล้วมันไม่ได้กินมันอารมณ์เสีย ใช่
วันแม่ก็อยากให้แม่กินทุเรียนกันทั้งครอบครัว